ชาวบ้านเนี่ยเขาแห่กันไปรวมตัวอยู่ที่หนึ่ง
ไปทำพิธีที่เรือแม่ย่าตะเคียนทอง
บอกว่าเรือแม่ย่าตะเคียนทองนี้นะคะอายุเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองปี
แล้วก็มีร่างทรงไปร่วมงานด้วยร่างทรงบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอีกไม่นาน
เดี๋ยวจะมีเรือตะเคียนอีกเก้าลำโผล่ขึ้นมา
เลยเหรอร่างทรงว่างั้นนะคะดิฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
กลุ่มชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคเป็นร้อยคนเลยนะคะ
เขาไปร่วมพิธีทำบุญแล้วก็บวงสวงเรือแม่ย่าตะเคียนทองค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ค่ะยี่สิบสองสิงหาคม
ในพื้นที่บ้านเกาะหมูอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เรือแม่ย่าตะเคียนทองเนี่ยนะคะเขามีชื่อนะ
ชื่อว่าแม่ศรีปฐุมมาค่ะ
ถูกพบในแม่น้ำปิงแล้วก็นำขึ้นมาบนฝั่งในวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
คนที่พบเป็นคนแรกเนี่ยชื่อว่านายสำรวยเสริมสุขภัยศาลอายุห้าสิบหกปี
พอชาวบ้านรู้ข่าวว่ามีคนไปเจอเรือแม่ย่าตะเคียน
แล้วก็มีการนำขึ้นมาจากน้ำแล้ว

มาขอโชคขอลาบกัน
เห็นบอกว่ามีบางคนเนี่ยเอาไปตีเสี่ยงทาย
แล้วก็ถูกรางวัลมาหลายงวดแล้วเหมือนกัน
ซึ่งพิธีบวงสวงครั้งนี้เนี่ยนะคะร่างทรงแม่ย่าตะเคียน
มาจากไหนไม่รู้แหละแต่มีร่างทรงแม่ย่าตะเคียนด้วยนะ
เขาเรียกคนที่เกิดวันที่สี่กับวันที่ยี่สิบสองเข้ามาหา
แล้วก็เขียนอะไรบางอย่างให้ในกระดาษ
เห็นเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเขียนไว้ให้แต่ละคนเลยนะ
คนนึงก็ได้ใบหนึ่งคนหนึ่งก็ได้ใบหนึ่ง

กำลังเดินมากำลังจะยื่นกระดาษให้ร่างทรงเขียนให้เลย
ปรากฏว่าเธอมีอาการแปลกคุณผู้ชม
ดูดูดูดูดูดู อ๋อจังหวะที่มีอาการเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ
อยู่เธอก็ตัวสั่นร้องไห้

หรือเปล่า อืม ไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันคือคือส่วนใหญ่เวลาที่เราเห็นคนไปทำพิธีต่างๆเนี่ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บางทีมันมันจะมีคำที่เขาเรียกกันว่าอุปทานหมู่ใช่ไหมคะคือบางทีจิตมันก็สั่งนะ
บางทีแบบบางคนเครียดมากหรือว่าคิดจิตอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะทำให้ออกมาเป็นพฤติกรรมแบบนี้
ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะคะอะซึ่งเราก็ไม่รู้แหละว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไร
แต่ที่แน่ก็คือตัวสั่นร้องไห้เป็นลม ล้มพับไปเลยหลังจากนั้นเนี่ย ค่ะ
ร่างทรงก็หลังจากที่รูปหัวรูปหลังกันไปเรียบร้อยแล้วร่างทรงก็มาทำพิธีต่อนะคะ
เป็นพิธีหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็มามุงดูมาส่องมามองมาถ่ายโร่งถ่ายรูปอะไรกัน
แล้วแต่เขาจะเอาไปเสี่ยงโชคนะคะแล้วร่างทรงทิ้งท้ายไว้แบบนี้
เดี๋ยวจะมีเรือตะเคียนทองโผล่ขึ้นจากน้ำอีกเก้าลำในเวลาอันใกล้นี้ อืม
แต่ดิฉันไม่รู้ว่าใกล้ของร่างทรงกับใกล้ของพวกเราทุกคนนั้นมันเหมือนกันไหม
ใกล้มากใกล้น้อย ใจหนึ่งอยากรู้เหมือนกันนะเวลาที่เขาเรียกว่าตะเคียนทองใช่ไหม
ทำไมเขาถึงเรียกว่าตะเคียนทองมีใครรู้ไหม ต้องไปถามกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ
ต้องไปไกล อ๋อเป็นพันธุ์ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ของเขา
หรือว่าเนื้อข้างในมันเป็นสีทองแบบมันมันสว่างมันทองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่าอยู่ไปอาจจะมีการไปปิดทองจนเปลี่ยนสี

คุณผู้ชมใครรู้ลองไลน์มาบอกหน่อยนะคะดิฉันสงสัยจริงๆเออที่ที่
พูดแบบนี้เพราะว่าเคยไปในป่าไปเดินป่า
เขาติดชื่อว่าใช้ชื่อไว้ตะเคียนทอง
เนื้อข้างในมันอาจจะแบบเหลืองทองก็ได้นะ

หรือไม่ก็เนื้อข้างนอกก็คือปิดทองจนทองไปหมดก็เป็นไม่ได้เหมือนกัน